เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ย้อนร่องรอยและเรื่องราวของวิถีชีวิตการกินอยู่ผ่านเมนูเส้นของคนย่านบางพลัด
พบกับเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสบางพลัดเจ้าเก่า ห้าสิบ ปี
ต่อด้วยสปาเกตตี้น้ำพริกมันกุ้งและสปาเกตตี้อบชีสเยิ้มที่ร้านกาแฟบ้านบางอ้อ
ปิดท้ายด้วยเส้นเล็กต้มยำหมูบะช่อที่หนักทั้งเครื่องและรสชาติจัดจ้านที่ร้านลุงกับป้า
มาร่วมสืบสาวเมนูเส้นนานาชาติไปด้วยกันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง